มาที่คุณโรเบิร์ตครับ คุณโรเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่บอกว่า ใช่ครับ
เป็นคนบังคับเรือ จังหวะที่คุณตังโมเนี่ยตกเรือนี่ ครับ
คุณโรเบิร์ตเนี่ยมากับคุณจ๊อปนะฮะคุณโรเบิร์ตหรือว่า
ภัยบูลตรีกาญจนนันท์และคุณจ๊อบนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
มาตอนห้าโมงสี่สิบห้านาทีครับคุณจ๊อบเนี่ยใส่เสื้อสีขาวและสวมสูทสีดำ
ขณะที่คุณโรเบิร์ตใส่เสื้อสีขาวและสวมสูทสีครีม แต่ในมือเนี่ยถือช่อดอกไม้เล็กๆไว้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ไปตรวจ เอ ที เค กันก่อนจะขึ้นไปร่วมพิธีชั้นบนนะครับ
จากนั้นคุณโรเบิร์ตและจ๊อปเนี่ยก็เดินตรงไปพูดคุยกับคุณแม่เลยฮะ
มาเจอกับคุณแม่ก่อนเลยแล้วก็พี่ต่อยดายศด้วยพี่ชายของคุณตังโม
คุณโรเบิร์ตก็ไหว้ครับยกมือไหว้แล้วก็วางดอกไม้ร่วมอาลัย
แล้วสักพักหนึ่งก็กลับไปนั่งเก้าอี้ที่ทางคนทีมงานเนี่ยเตรียมเอาไว้นะครับ
ครับนี่ฮะ ช่วงจังหวะที่เจอคุณแม่แล้วนะ มีคุณเชียร์ด้วย
คุณเชียร์เสื้อชมพูนะก็จะอยู่ตรงนั้นด้วย
ต่อมาครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที คุณปอตนุภัทรเลิศทวีวิทย์
ครับ นี่ฮะ ก็มาร่วมพิธีครับ คุณปอใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เน็กไทสีเทานะครับ

นี่ฮะนักข่าวจ่อไมค์เลยนะฮะตั้งแต่ก่อนขึ้น
คุณปอเนี่ยไม่ได้พูดอะไร ครับซึ่งคุณปอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มี
กระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องในอดีตเยอะมาก
ก่อนหน้านี้นะฮะ ว่าบุคลิกเขาเป็นยังไงนะ
ทำไมตอนอยู่กับคุณแม่ดูสุภาพดูอ่อนโยนเลย
แต่ก่อนนั้นไม่รู้เป็นยังไงมานะฮะแต่ นี่ก็เข้าไปไหว้แล้วก็กอดคุณแม่ครับนี่
แต่คุณปอเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับ
ต่อมาสองทุ่มครับหลังจากไว้อะไรคุณแตงโมจบแล้วนะครับทั้งคุณปอคุณโรเบิร์ตและคุณจ๊อบสามคนนี้เดินทางกลับเลยครับ
โดยในระหว่างทางที่เดินลงมาชั้นล่างเพื่อจะขึ้นรถเนี่ยคุณปอพูดด้วยนะครับ
แต่พูดสั้นเลยว่าวันนี้ผมไม่ไหวจริง

ส่วนคุณโรเบิร์ตก็บอกเพียงว่าขอโทษจริง

อยากจะรู้ว่าพวกคุณพูดอะไรกับคุณแตงโมหรือเปล่า
โรเบิร์ตเนี่ยพยักหน้าตอบกลับแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาครับ
พยักหน้าแล้วก็เดินขึ้นรถกลับทันทีครับ
นี่ไมค์ไทยรัฐเนี่ยจ่อคุณโรเบิร์ตเลยนะ
ใช่ฮะเนี่ยไมค์ไทยรัฐเขียวอยู่ข้างหลังนั้นนะฮะ

แต่เมื่อวานนี้หนึ่งคนที่หายไปพี่บุ๊คพี่ปุ้ยฮะ

คุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือด้วยไม่มานะครับ
ซึ่งคุณแซนเนี่ยเป็นคนที่น่าจะเป็นประจักษ์พยานบอกว่า
เห็นคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
เป็นคนเดียวที่บอกว่าเห็นกับตาใช่ไหมคะ
คือจริงตอนที่ฉันเห็นแก๊งสปีดโบ๊ท
ไม่ว่าจะเป็นปโรเบิร์ตจ๊อปมาเนี่ยนึกในใจแล้วแหละ
ว่าแซนไม่น่าจะมาเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ถ้าเกิดมาเขาน่าจะมาด้วยกันในเวลาไล่เลี่ยกัน
ไม่น่าจะแยกกันมา แต่สุดท้ายแล้วคุณแซนก็ไม่มา ใช่ค่ะ

มีอีกสองวันนะฮะก่อนหน้านั้นเห็นคุณปอคุณเบิร์ตบอกว่าจะมาทุกวัน
ก็ต้องดูค่ำคืนนี้อีกนะครับ